คุณผู้ชมคะอันนี้ไปดูเรื่องของโจรใจบาปบ้าง
เวลาพูดว่าโจรใจบาปความหมายคือต้องไปที่วัด
ใช่ คือไปขโมยของที่วัดแล้วประเด็นคือ
เจ้าวาดบอกเฮ้ยไม่ไหวแล้วอะมาสามครั้งในรอบห้าวัน
ค่ะ มาได้ยังไงเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมคะเนี่ย
เป็นกล้องวงจรปิดบันทึกภาพคนร้ายเอาไว้ได้นะคะ อันนี้คือเหตุการณ์ล่าสุดเลย ช่วงเวลาตีสี่สิบสามนาทีของเช้าวันนี้ค่ะ จับภาพคนร้ายเป็นชายอายุประมาณสัก ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปีเนี่ยแหละค่ะ งัดหน้าต่างศาลาการเปรียญย่องเข้า
ไปหวังจะขโมยทรัพย์สินแต่พระลูกวัดที่นอนอยู่เนี่ย
คือเหมือนกับเขาไปนอนเฝ้ารู้สึกตัวค่ะวิ่งไล่จับหัวขโมย
แต่แบบแหมกลายเป็นว่าหัวขโมยมันไหวตัวทัน
หนีออกนอกหน้าต่างไปนะคะวิ่งไม่ทันค่ะทางด้านของเจ้าวาด
วัดหนองปลือค่ะอยู่ที่ตำบลสวายจิก
อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรำพระอธิการทวินโชติปัญโยค่ะ
อายุสี่สิบเจ็ดปีท่านบอกแบบนี้ว่าเหตุการณ์ล่าสุดเนี่ย
ถือเป็นครั้งที่สามแล้วนะในรอบห้าวัน
หลังก่อนหน้านี้เคยถูกงัดสาราการเปลี่ยนมาแล้วสองครั้ง
ทางวัดก็คิดทำทุกวิถีทางอยากจะสกัดโจรกลุ่มนี้
ไม่ว่าจะเป็นการซื้อตู้เซฟใหม่ทำเหล็กดัดให้พระลูกวัดนอนเฝ้า
แต่เจ้าโจรเนี่ยมันยังกล้าเข้ามาอีกค่ะแล้วพระลูกวัดเนี่ยพยายามวิ่งไล่
อันนี้อันนี้เป็นตู้เซฟใหม่ที่ซื้อมานะคะ
พระลูกวัดเนี่ยคือเจ้าวาดบอกว่าโอ้โหนาทีนั้นวิ่งไล่โจรจนจีวรปลิวกันเลยทีเดียว
แต่ก็ไม่ทันเบื้องต้นรู้ว่าคนร้ายเนี่ยอายุประมาณสัก ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปี
มาด้วยกันสองคนคนนึงเนี่ยเข้าไปในสาราการเปลี่ยน
คนก่อไฟผิงอยู่ข้างนอกดูต้นทาง แล้ววิ่งหนีไปพร้อมกัน ค่ะ
ที่สำคัญทิ้งอะไรไว้ไหมนี่นี่นี่ทิ้งรองเท้าเอาไว้หนึ่งคู่
มีผ้าด้วยตรงนั้นนะคะแล้วก็ยังมีเจอย่ามของเจ้าอาวาส
เคยขโมยไปเมื่อครั้งก่อน รอบสามเอากลับมาคืนอ๋อ
เอากลับมาเย้ย ค่ะ เออจะเอากลับมาทำไมทีนี้ คุณผู้ชมย้อนกลับไปหน่อยเจ้าอาวาสเล่า
ตอนนั้นนี่นี่ดูนะคะอันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ด
ภาพจับไว้ได้ชัดเจนใส่เสื้อยืดสีขาวกางเกงขาสั้นสีดำ
ทำทีดูนู่นดูนี่ลื้อข้าวของแล้วปรากฏว่าครั้งนี้ได้ทรัพย์สินไป
ครั้งล่าสุดไม่ได้นะคะแต่ครั้งนี้ได้ไปคือได้มือถือไปสองเครื่อง
แล้วก็มีเงินอีกสักจำนวนนึงค่ะเป็นเงินก้นบาท
แล้วก็ที่สำคัญเจ้าวาดบอกว่ามันแปลกนะ
เพราะไปเจอรอยเลือดเป็นทางยาวด้วยคิดว่าคนร้ายอาจจะไปเหยียบกระจกค่ะ
ซึ่งพยายามจะงัดกระจกจนแตกแล้วเหยียบเข้านี่แหละเนี่ยก็เลยได้รับบาดเจ็บ
วันต่อมาคุณผู้ชมคะมาต่อค่ะรอบนี้ใส่เสื้อสีเหลืองมาอันนี้
เนี่ยเนี่ยวันที่ยี่สิบสามเมื่อกี้ยี่สิบสองวันรุ่งขึ้นมาต่อเลยค่ะ
ยี่สิบสามกุมภาพันธ์เสื้อสีเหลืองกางเกงขายาวเข้ามาทางเดิมเลย
แล้วก็เป็นหน้าต่างที่งัดวันแรกเลยค่ะ
คราวนี้ก็ลื้อเอาทรัพย์สินแล้วก็ยกเอาต้นผ้าป่าไปหมดเลย
เจ้าวาดบอกโอ้ยตอนนี้รู้สึกไม่ปลอดภัยแล้วล่ะวัดเนี่ยค่ะ
คนร้ายกล้าเข้ามาขโมยของถึงสามครั้งไม่เกรงกลัวกฎหมาย
ก็ไม่กลัวว่าใครจะมาดักจับได้ด้วยทีนี้ก็เลยอยากจะเรียกร้องค่ะ
เจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยเหลือหน่อย
ติดตามคนร้ายมาดำเนินคดีหน่อยค่ะอันนี้ก็เป็นเหล็กดัดที่เขาบอกว่า
พยายามจะเตรียมเตรียมที่จะเอามาติดเพื่อกันคนร้ายกันโจร
ยังไม่ทันติดมันมารอบที่สามแล้ว ก็ดูสิย่ามใจขนาดไหน
ห้าวันมาตั้งสามรอบ นั่นน่ะสิดูสิเนี่ย
พระสงฆ์องค์เจ้าต้องมาออกเหล็กเองแล้ว อะ ดูเรื่องของโจรใจบาปกันไปแล้ว ใช่ ค่ะ